อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ไปดูเพราะช่วงนี้เนี่ยนะ
ทางภาครัฐเขาเริ่มให้แข่งขันกีฬากันได้แล้ว
กีฬาท้องถิ่นกีฬาพื้นบ้านที่เขาแข่งขันกันเนี่ย
แล้วก็น่าสนใจเนี่ยก็คือการแข่งขันพายเรือ

พิจิตรพิจิตรนี่เขาก็ดังเหมือนกัน

เตรียมแล้วเตรียมแล้วครับบรรยากาศของการฝึกซ้อมนะ
ของฝีพายครับที่จะเข้าทำการแข่งขัน
ประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วย
พระราชทานสมเด็จพระกณิตฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ในประเภทสามสิบฝีพายและเรือเจ็ดฝีพาย
แข่งกันที่สนามหนองหันตรา
หน้าวิทยาลัยสงฆ์ตำบลบ้านบุงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ

วันที่สองกันยายนที่จะถึงนี้

แล้วก็ทางพระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะครับ
ก็กล่าวว่าการแข่งขันประเพณีแข่งเรือยาวเนี่ยนะ
เป็นการสืบสารอนุรักษ์ของชาวจังหวัดพิจิตร

ก็เลยขอเชิญชวนให้มาร่วมกันสืบสารประเพณีแข่งขันเรือยาว

เพราะว่าในปีนี้จังหวัดพิจิตรเขาจัดแข่งเรือที่นี่ที่เดียวนะ
ก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

แต่ว่าแต่ละที่เขาก็จัดกันอย่างเต็มที่แหละ
เอาไปถามทางนายไตรสิทธิ์เหรียญดำรงพร
นายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนวังกรดอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
ก็เปิดเผยว่า ทางจังหวัดพิจิตรนะ
เขาก็ได้ร่วมกับเทศบาลตะบนวังกรดแล้วก็วิทยาลัยสงฆ์พิจิตรนะครับ
จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีเพื่อสืบสารอนุรักษ์
ประเพณีการแข่งขันเรือยาวแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วย
สำหรับชุมชนย่านเก่าวังกรดเนี่ยนะครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
คือมีอะไรบ้างอะนี่ตึกโบราณคุณดูไปด้วยนะ
แล้วก็เป็นตึกโบราณหลวงประเทืองคดีครับ
ที่ผูกพันกับชาวเวียดนามตั้งแต่ในครั้งโบราณการ
แล้วก็เรือนแถวอายุนับร้อยปี

แล้วก็ตลอดไปจนถึงนี่แหละครับ
สถานีรถไฟวังกรดที่เขาสร้างนะ

ห้า เฮ้ยสองสาวคุณจำได้ไหมเราเคยไปที่พิจิตร

และที่นี่เขามีอาหารไทยแบบโบราณด้วยนะ
อะไรอะก๋วยเตี๋ยวปินโต

ก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตเนี่ยเราเคยไปกินมาแล้ว

มากเลยแล้วมีการเสิร์ฟที่เก๋ไก่ไง
องี้เชิญชวนแล้วกันคุณผู้ชม
เที่ยวกันวันที่สองกันยายนนี้ที่สนามหนองหันตรา
หน้าวิทยาลัยสงฆ์ตำบลบ้านบุงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
งานนี้นะบอกเลยว่าไปเนี่ยกินฟรี
มีโรงทานเลี้ยงด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยไปด้วยนะ
แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาให้บริการตรวจวัดไข้ด้วย
เปิดงานโดยนายสิริรัตน์ชุมอุปการณ์ผู้ว่าจังหวัดพิจิตร

พรุ่งนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีดีนะคะ
ถ้าหากว่าใครได้ไปเนี่ยรับรองว่าคุณจะต้องประทับใจไม่รู้ลืมเลยค่ะ